กรณีของเบนหนุ่มลูกครึ่ง
คือตอนแรกเนี่ยไปเจอเป็นศพใช่ไหมคะ

เขาไปเสียชีวิตตรงนั้นได้ยังไงถูกฆ่าหรือเกิดอุบัติเหตุ
กระทั่งเมื่อวานนี้แน่ชัดแล้วล่ะว่าถูกฆ่าแน่นอน
แล้วเพื่อนสาวคนสนิทยังหายตัวไปด้วย นี่ไง
จับมือฆ่าได้แล้วนะคะ เป็นผู้ชายอายุ สี่สิบสี่ ปี เอาท่อนไม้ทุบเบนที่เป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปีตายคาที่ตรงนั้นนะคะ คนร้ายคือนายวัดนะคะ นายวัดหรือว่านายชัยวัฒน์บุญการินอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวลำปางค่ะ

คนที่ใส่หมวกคุณผู้ชมคนนั้นแหละคือในวัด

เคยก่อเหตุเกี่ยวกับคดีทางเพศมาสองครั้งแล้ว
เพิ่งออกจากคุกมาได้ไม่ถึงแปดเดือนค่ะ

คือนัดเบนไปเจอตรงจุดที่พบศพนั่นแหละ

ผู้ต้องหาผู้ต้องหาอายุสี่สิบสี่เบนอายุสิบหกนะครับ

ก็เลยวางแผนหลอกล่อให้เบนไปหาตรงจุดเกิดเหตุ

เขาบอกก็พอโดนเบนด่าเขาก็ยิ่งโมโห

ฟาดจนเบนตายอยู่ตรงนั้นเลย
ตำรวจก็ถามแล้วปิงปองไปไหน

ไม่รู้เพราะว่าเบนมาคนเดียว
เอาเหรอ อ๋อวัดบอกแบบนั้นนะ

มีคนเห็นว่าวัดขี่มอเตอร์ไซค์ของเบน

เพราะว่าตอนที่เบนออกไปจากบ้านของคุณตาของน้องปิงปอง
ไปด้วยกัน ค่ะ คือค่ำวันเสาร์ บอกอ๋อมีเพื่อนโทรมาบอก
รถติดลม ถือเสียมไปด้วยบอกต้องไปช่วยกันหน่อย อืม ใช่
แล้วสุดท้ายหายไปทั้งคู่เลย สายวันอาทิตย์มาเจอศพเบน แต่ปิงปองหายไปยังนี่ถึงวันนี้ยังไม่เจอ ค่ะ ใช่
ติดต่อก็ไม่ได้ตามหาที่ไหนก็ไม่เจอนะคะ

ใช่ ชุดสืบสวนสพแม่ท้าก็บอก มันยังแปลกๆมันยังมีจุดที่มันไม่ลงล็อกอยู่หลายจุด
ก็จะเชิญพ่อแม่แล้วก็ภรรยาของวัดและเพื่อนของเบนมาสอบสวนเพิ่มเติม
สุดท้ายแล้วเนี่ยวันเกิดเหตุจริงที่ตำรวจได้ข้อมูลมาก็คือหกพฤษภาคมสามทุ่มค่ะ
เพราะมีคนเห็นในวัดเนี่ยขี่มอเตอร์ไซสีดำของเบนไปที่คอกวัวหลังโรงพยาบาลแม่ทะ
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงนั่งซ้อนท้ายไปด้วยแล้ววัดก็เปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไป
บอกจะไปหาห้องเช่าให้หญิงคนสนิทอยู่ทุกคนก็เลยบอกว่า
หญิงคนสนิทหรือผู้หญิงคนที่ซ้อนท้ายที่ว่านั่นน่ะน่าจะเป็นปิงปอง
เขาคิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะน่าจะเป็นน้องปิงปอง
ตำรวจเชิญตัวญาติในวัดที่เป็นเจ้าของคอกวัวมาสอบปากคำ
เขาก็บอกว่าวันนั้นน่ะวัดเอามอเตอร์ไซค์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดเอาไว้จริง
แต่เขาไม่เห็นว่าวัดมากับใคร
ตำรวจก็ไปตามหารถมอเตอร์ไซคันนั้นมาไว้เป็นหลักฐานเพื่อเอาผิดนะคะ

พลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
ท่านลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
เป็นคนออกมาแถลงยืนยันแหละว่าคนที่ฆ่าเบนคือนายวัดจริง
ปมเหตุก็คือการขัดแย้งเรื่องธุรกิจเพราะมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
คำสารภาพของผู้ต้องหาพยานแวดล้อมแล้วก็ครอบครัวของผู้ต้องหาก็ช่วยยืนยันด้วย
พฤติการเป็นแบบนี้ค่ะวัดล่อลวงให้เบนไปหา
เอาท่อนไม้ทุบทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็โยนศพทิ้งไว้ในจุดเกิดเหตุ
แต่รายละเอียดลึกแวดล้อมอื่นตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจบอกว่าตำรวจไม่เชื่อว่าวัดจะทำเรื่องนี้คนเดียว
เตรียมการมาล่วงหน้านะครับว่ามีการนัดหมายนะครับแล้วก็มีการพยายามที่จะลบพยานหลักฐานบางอย่างโดยเฉพาะพยานหลักฐานที่เป็นหลักฐานทางเทคโนโลยี นะครับทางโทรศัพท์นะครับ อย่างโทรศัพท์ตัวของของผู้ตายเนี่ยเราเราพบพบไหมครับท่านหรือว่า ตอนนี้กำลังใช้เทคนิคดำเนินการอยู่
ก็ในในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบอาวุธที่ที่ใช้อยู่นะครับ
ต้องมีการสอบสวนสอบสวนเพิ่มเติม
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะตำรวจก็นำตัวในวัดออกจากห้องขังไป

ทีมข่าวก็พยายามจะอยากฟังเสียงเขาอะอยากจะถามเขาว่า
มันเกิดอะไรขึ้นคุณฆ่าเขาทำไมคุณฆ่าเด็กทำไม

ส่วนตัวเราเองโกรธแค้นอะไรกันยังไงไหมคะพี่?
น้องไหมครับ น้องกล้องนะครับพี่ขออนุญาต
ไม่ตอบอะไรเลยนะคะ

ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันว่าสีหน้าเขาเป็นแบบไหนนะคะ
เขาก็เดินเข้าห้องไปไม่พูดอะไรสักคำ
ตำรวจพยายามขยายผลถามหาเบาะแสของปิงปองในห้องนี้
ที่คุมตัววัดเข้าไปเมื่อกี้นี้ค่ะครับ

ก็นำตัวในวัดออกจากห้องขังส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
คุณไก๊คุณไก๊ผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสได้คุยกับวัดอีกรอบนึง
ก็ถามว่ารู้จักปิงปองไหม
ครั้งนี้เขาตอบด้วยพี่อุ๋ย ว่ายังไง

ผู้หญิงที่เราพาไปที่บ้านนี่คือใครอะคะ ที่บ้านไหนครับไหนที่ไหน ที่บ้านครับมอเตอร์ไซค์ไปอะ ครับที่คอกวัวพี่ ไม่มีครับ ครับครับยืนยันครับ ไม่มีเหรอ
ไม่เจอปิงปองไม่รู้จักปิงปอง
ไม่ได้มีผู้หญิงที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปที่คอกวัว

ใช่ ก็ต้องขยายผลต่อว่าเขาไม่เจอจริงหรือเปล่า
ต้องไล่ดูกล้องไล่ดูอะไรด้วยนะคะ
แต่ปิงปองหายไปไหนนี่แหละ ใช่ทีนี้หลังวัดถูกคุมตัวออกไปค่ะ
แม่ของวัดนะคะร้องไห้จนเป็นลมเลยนะคะ
พนักงานสอบสวนก็ต้องเนี่ยหิ้วปีกคุณแม่ออกมานั่งด้านนอกปฐมพยาบาล
แม่ก็พยายามจะร้องขอเจ้าหน้าที่บอกว่าแม่ขอตามลูกแม่ไปโรงพยาบาลด้วยได้ไหม
ส่วนเมียของวัดเพิ่งอยู่กินกันมาสี่เดือนเองพี่อุ๋ย
บอกสามีเนี่ยหายไปช่วงค่ำหกพฤษภาคมกลับมาบ้านอีกทีตีสองวันที่เจ็ดพฤษภาคม
เราก็ถามว่าคุณอยู่กับวัดที่เป็นสามีมาสี่เดือนเนี่ยเขาเป็นคนยังไงบ้างเหรอ อ่า
บอกอารมณ์รุนแรง
เป็นคนที่รุนแรงนิดหน่อยเรื่องอารมณ์จะรุนแรงนิดหน่อย
ก็เลยจะไม่ค่อยทะเลาะกันสักส่วนใหญ่จะเป็นคนเงียบ
ใช่ถ้าว่าเถียงกันอารมณ์เขาจะร้อน จะจะขึ้นจะขึ้นไวเราก็เลยเงียบ
เด็กที่ชื่อปิงปองกับผู้ตายที่ชื่อเบนเนี่ยเรารู้จักมาก่อนไหม ไม่

ข้อมูลของน้องปิงปองนะคะคือครอบครัวปิงปองเองบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้เลย
ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงแต่ว่า

มีข้อความจากเพื่อนส่งมาบอกว่าไงรู้ไหมคะ

ปิงปองปลอดภัยดีหนูไม่ได้เป็นไรสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงปิงปองสบายดีอย่าห่วงเลย
อุ้ย เอาจริงไม่ห่วงได้เหรอ

ชื่อไมเล่นไมเลนไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรนะคะแต่คนนี้เป็นเพื่อนปิงปอง
ข้อความสีขาวนั่นคือถ้าดูจากคำข้างบนคือเขาบอกเมื่อวาน

ซึ่งไม่รู้คือเมื่อวานไหนนะอาจจะใช่เมื่อวานนี้หรือเปล่าไม่แน่
ไม่เมื่อวานก็เมื่อวานซืนประมาณนั้นอะเนี่ย
แล้ววันนี้ก็มีการโทร
คุณตาหรือเปล่าไม่แน่ใจโทรไปแต่ว่าไม่ได้มีคนรับ
แล้วก็เลยทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แล้วบอกนี่เบอร์ตานะ

แต่เพื่อนบอกไม่ต้องเป็นห่วงปิงปองสบายดี

คืออย่างน้อยให้เห็นหน่อยให้รู้ว่าสบายดีจริง

อุ้ยตายแล้ว หลายวันแล้วนะน้อง
แต่ว่าถ้ามีข้อมูลมีคนส่งข้อความแบบนี้
เชื่อว่าตำรวจตามแล้วล่ะตำรวจต้องตามแล้วล่ะ
เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะฮะเรื่องของน้องปิงปองนะ

เพื่อนที่รู้ว่าน้องปิงปองอยู่ไหนหรือว่าน้องปิงปองดูอยู่ยังไงก็